มาดูเหตุน่าเศร้าเกิดขึ้นที่จังหวัดฉะเชิงเซากันหน่อยนะคะ
ก่อนที่จะเกิดเหตุน่าเศร้ามาดูเรื่องนี้ก่อน
คือพ่อเนี่ยรักลูกมากลูกไปโดนกลุ่มคู่อริเป็นวัยรุ่นมารังแก่
ทีนี้พ่อรักลูกมากทำไงไปคว้าปืนค่ะสิบเอ็ดมม.
ตามไล่ยิงกลุ่มคู่อริแต่กระสุนเนี่ยมันไม่ไปโดนคู่อริ
มันพลาดไปโดนพลเมืองดีที่เขาก็มีลูกด้วยกันสองคน
พาดไปโดนผู้หญิงอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีจนกระทั่งเธอเสียชีวิตนะคะ
เป็นเรื่องน่าเศร้าที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชม
นี่นะ ล่าสุดค่ะนายสุภชัยน่วมทอง
วมทองอายุสี่สิบสองปีเป็นอาชีพช่างรับเหมาก่อสร้าง
ก็คือเป็นคนก่อเหตุนั่นแหละเข้ามอบตัวกับตำรวจสพพนมสารคามแล้ว
หลังจากที่ใช้อาวุธปืนขนาด สิบเอ็ด มม ไล่ยิงกลุ่มวัยรุ่นที่มีเรื่องกับลูกชาย
แต่ว่าอย่างที่บอกไปกระสุนไปพลาดเป้าถูกหญิงสาวอายุยี่สิบเจ็ดปีค่ะ
เป็นชาวอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำชื่อว่านางสาวอริสรา
ปราบภัยจนกระทั่งเธอเสียชีวิตเธอเนี่ยโดยสารมากับรถตู้ที่ขับผ่านมาตรงนั้นพอดี
จุดเกิดเหตุก็คือริมถนนสายสามศูนย์สี่ขาเข้า
บริเวณหน้าศูนย์การค้าสิริพนมอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเศร้า
ทีนี้ค่ะก็ไปพูดคุยกับคนก่อเหตุก็คือนายสุภาชัยเนี่ย
นายสุภาชัยยอมรับสารภาพบอกว่าตนเองเป็นคนก่อเหตุเพียงคนเดียว
ไม่ได้ตั้งใจที่จะยิงรถตู้คันดังกล่าวเพียงแค่ยิงขู่กลุ่มวัยรุ่น
ที่มามีเรื่องกับลูกชายของตนก็เท่านั้นยิงขึ้นฟ้าไปจำนวนสี่นัด
จากนั้นช่วงจังหวะที่ยิงเสร็จจังหวะนี้แหละค่ะคุณผู้ชม
กำลังจะเอามือที่ถือปืนมาจับแฮนด์รถมอเตอร์ไซค์
แต่ปรากฏว่ากระสุนเนี่ยมันยิงออกไปอีกหนึ่งนัดกระสุนลูกนี้แหละค่ะ
ลูกที่ปลิดชีพคุณอริสราจนกระทั่งเธอเสียชีวิต
เพราะกระสุนมันไปเจาะผ่านรถตู้ที่กำลังแล่นมาพอดี
คุณสุภาชัยบอกว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาก
แล้วก็ขอโทษครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยค่ะ
เขาบอกเขารออยู่นั้นเขาบอกเขาไม่กล้าไปไหน
ว่าเขาจะโดน ผมก็ขี่ออกไปรับ พอไปรับแล้วเจอฝ่ายตรงข้าม ครับผมผมสวนกับฝ่ายตรงข้ามพอดีครับ
มันขี่เลาะอยู่ครับ แล้วผมขี่เข้าไปหาลูกลูกมันก็บอกว่าเนี่ยคันเนี้ย ผมก็ขี่ตามมา ครับเรียกจะให้จอดครับเขาก็เอาเหล็กที่พกมาด้วยปลายแหลมครับ
ตีผมแล้วเขาเหล็กมือผมก็ยิงไล่เข้าไปครับ

จะยิงก็โดนไปแล้วครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเลี้ยวไหนผมยิงเสร็จผมก็เลี้ยวรถกลับเลย แล้วเขาเลี้ยวไหนถึงถึงแยก

เนี่ยนะคะตำรวจเองก็ได้มีการแจ้งข้อเก่าหาเนี่ย
คุณผู้ชมนะกล้องวงจรปิดสามารถจับภาพได้อย่างชัดเจน
ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหา สาม ข้อหานะคะ ข้อหาที่หนักสุดก็คือ
ฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนา
แล้วก็ข้อหาครอบครองพกพาอาวุธปืน

ส่วนเรื่องของการประกันตัวตอนนี้ตำรวจบอกว่า

ญาติของผู้ต้องหานำหลักทรัพย์เป็นเงินห้าแสนบาท
มาประกันตัวได้ให้เหตุผลบอกว่า
ผู้ต้องหาหนึ่งมามอบตัวเองสองไม่ได้คิดที่จะหลบหนี
ส่วนครอบครัวของผู้เสียชีวิตค่ะได้นำร่างของนางสาวอริสรา
ประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิด
ก็คือที่นางรองบุรีรำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ส่วนสามีของผู้ตายบอกว่าคืนวันเกิดเหตุ
ก็คือแปดธันวาคมที่ผ่านมาเมื่อวาน
ตนเองพร้อมภรรยาแล้วก็เพื่อนบ้านรวมเจ็ดคนด้วยกัน

เพื่อจะกลับไปทำงานที่อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
ภรรยานั่งแถวที่สองริมข้างหน้าต่างก็คือข้างตนเองนั่นแหละ
ระหว่างทางพอเดินทางมาที่อำเภอพนมสารคาม
จู่เหมือนว่ารถโดนปลาด้วยของแข็ง
จากนั้นสักพักได้ยินเสียงพันรยาร้องโอ๊ย
พอหันไปปรากฏว่าที่ท้องมันมีเลือดไหลทะลักออกมา
ก็เลยแจ้งให้คนขับพาไปส่งที่โรงพยาบาล
แต่ว่าสุดท้ายภรรยาก็เสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะ